คุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะไปดูภารกิจในวันที่สองของนายกเศรษฐากันหน่อยค่ะ
วันนี้ลงพื้นที่ในการเตรียมย่งโครงการอุโมงผันน้ำนะคะ
เพื่อที่จะดูการบริหารจัดการน้ำด้านการเกษตรและก็อุปโภคบริโภค
ดูปริมาณน้ำค่ะที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราในพื้นที่ดอยสะเก็ด
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะเนี่ยค่ะท่านแล้วก็คณะเองก็มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยม
ดูวิถีชาวบ้านต่างๆวิถีการประมงนะคะ มีการดูที่บริเวณโครงการอุโมงค์ผันน้ำด้วยของเขื่อนนะคะ
แล้วก็ระหว่างทางคุณผู้ชมคะนายกเศรษฐาไม่รู้ว่าหิวหรือว่าอยากจะชิมฝีมือหมูปิ้งชาวบ้านนะคะ
นี่ค่ะแวะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งของร้านชาวบ้านที่บริเวณปากทางเข้าของเขื่อนแม่กวางนั่นแหละค่ะ
ซึ่งเขื่อนแม่กวงเนี่ยนะคะถือว่าเหมือนกับเป็นเขื่อนที่มีความสำคัญด้านการจัดการน้ำของพื้นที่เชียงใหม่
ก็มีการชิมแล้วก็เห็นบอกว่ามีการพูดภาษาเหนือพี่แปลว่าอร่อย

ลำครับผมก็ไม่ใช่คนเหนือนะแต่เห็นนักข่าวบอกว่าอยากให้ท่านนายกพูดนะฮะ
นายกก็เลยพูดว่าลำครับแปลว่าอร่อยนั่นเอง แปลว่าอร่อย